ในช่วงเวลาของการเมืองไทยณขณะนี้เราจะเห็นคุณชูวิทย์กระมวลวิสิต
คือความจริงก็ออกมาเรื่อยตั้งแต่ช่วงหาเสียงกันเลยล่ะใช่ไหม
ค้านกัญชาเสรี ก่อนหน้านั้นก็ทุนจีนสีเทา
จนกระทั่งล่าสุดเนี่ยคุณชูวิทย์บอกว่า เดี๋ยววันไหนที่แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยชัดเจนเนี่ย
ว่าจะเสนอให้กับที่ประชุมรัฐสภาโหวตกันเนี่ยคือคุณเศรษฐาทวีสินจะต้องออกมาเปิดเผย
เกี่ยวกับเรื่องของ จริยธรรมความโปร่งใสต่างๆก็ออกมาเปิดเผยเรื่อง การซื้อขายที่ดิน
มีการเลี่ยงภาษีห้าร้อยล้าน ของแสนสิริค่ะ
เมื่อวานคุณเศรษฐาก็ให้ทีมกฎหมายไปแจ้งความฟ้องร้องคุณชูวิทย์
เรียกห้าร้อยล้านเหมือนกันค่ะนี่นะฮะ
แต่ในช่วงการแถลงข่าวของคุณชูวิทย์ที่บอกจะมีถึง episode สิบเนี่ยนะหนึ่งถึงสิบ
นี่เพิ่ง episode เดียว แถลงวันแรกคุณชูวิทย์ก็บอกเลยนี่ผมเพิ่งให้คีโมมา ค่ะ
แล้วก็มาแถลงเลย เมื่อวานไปศาลแต่ไปคดีอื่น
ก็พร้อมกับที่คุณเศรษฐาเนี่ยส่งทนายไปฟ้องศาลอยู่เหมือนกัน
คุณชูวิทย์ก็บอกอีกครั้ง บอกเหลือเวลาอีกไม่นาน
อาจจะต้องล่ำลากันด้วยซ้ำเดี๋ยวจะไปรักษาตัวที่ต่างประเทศ
อังกฤษเดือนตุลาคมนี้
ท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมเคยเชิญคุณชูวิทย์มาที่รายการเปิดปากกับภาคภูมิที่ไทยรัฐทีวี
ก็ได้คุยกันนั่นแหละนะครับ สถานการณ์การเมืองจับขั้วเพื่อไทยภูมิใจไทยอะไรด้วย
และที่สำคัญก็คือตกลงมันยังไงกันคุณชูวิทย์มันเกิดอะไรขึ้นกับสุขภาพร่างกาย
คุณชูวิทย์บอกว่าเป็นมะเร็งตับนะฮะแล้วก็ได้ปรึกษาหมอ
หมอบอกว่าที่เป็นอยู่เนี่ย ถ้าตามอาการตามหลักของของการรักษาเนี่ย
คือก่อนหน้านี้เราจะเห็นว่าคุณชุวิตก็ดูสุขภาพแข็งแรงใช่ไหม
ว่ายนงว่ายน้ำแม้จะมีข่าวว่าเออเคยเจอมีปัญหาเรื่องสุขภาพอะไร
แต่เราก็รู้สึกว่าเออเหมือนหรือจะหายไปแล้ว แล้วรูปร่างกำยำด้วยนะคะ
นี่ว่ายน้ำตอนที่มีมีกรณีกับคุณสันทนะ ใช่ไหม ใช่ค่ะว่ายน้ำโชว์ตอนนั้น
ท้าชกท้าต่อยแล้ว แต่ตอนนี้คุณชูวิทย์บอกอาการมันหนักขึ้น ใช่ค่ะ
ต้องฉีดยาต้องฟอกไตเพราะว่ามะเร็งตับเนี่ยมันจะลามไปที่ส่วนอื่นด้วย
ผมก็ถามว่าไอ้อยู่ยาวเนี่ยยาวเท่าไหร่คุณชูวิทย์
พูดตรงนะคุณขวัญตอนที่นั่งคุยกันเนี่ย
พี่อุ๋ยรู้สึกยังไงเพราะเอาจริงวันนี้ขวัญดูทั้งรายการตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะ
ผมก็นึกว่าอยู่ยาวน่าจะสัก แปดปีเก้าปีหรือห้าหกปี หรือเป็นสิบปีอืม อ่าใช่
อยู่ยาวคุณชูวิทย์บอกเมื่อสักครู่นี้ไม่สักปีครึ่งสองปี
ผมถามนี่ยาวแล้วเหรอ คุณชูวิทย์บอกก็ยาวแล้วแต่ว่าทรมาน

ตามชีวิตปกติของเรา แต่มันก็สัก แปด เดือน

เอาลองฟังดูนะฮะ

เขาก็บอกว่าประมาณปีครึ่งสองปี

ถ้าสั้นที่อนุมานไว้แปดเดือน

เพราะว่าบางคนอาจอยู่นานกว่านั้นนะ

ไลฟ์สไตล์เนี่ยก็คือคุณดูแลตัวเอง
ถูกไหมคุณไม่ทำไอ้นู่นไม่ทำไอ้นี่
ผมก็ถามว่าแล้วคุณชุวิตเลือกแผนไหน นั่นสิคะ
เพราะถ้าต้องอยู่ยาวแล้วไร้ความสุขเนี่ย
คือนอกจากเราไม่มีความสุข
ลูกครอบครัวก็ไม่มีความสุขไปด้วย
เพราะเขาคงเห็นเราลำบากในช่วงเวลานั้นไง
จะไปรักษาตัวที่ต่างประเทศนะครับ
ซึ่งถ้าโชคดีอาจจะอยู่ยาวกว่านั้นก็ได้

แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้
คุณชูวิทย์ก็เลยบอกก็ต้องขอล่ำลาไว้ก่อน

คุณคิดว่าผมจะอยู่ยาวแล้วอย่างไร้ความสุขเนี่ย

แต่อยู่ยาวเราตัวเราอาจจะลำบากหน่อยแต่
ครอบครัวญาติพี่น้องเขาอาจจะ ได้อยู่กันยาวนะ

มันจะพลอยลำบากไปกับผมด้วย

ผมก็ต้องไปคนอื่นก็ต้องอยู่ดำเนินชีวิตต่อไป
ทุกอย่างที่ผมบอกว่าทุกอย่างก็เหมือนเดิม

มันมีอย่างเดียวที่ผมหายไป
ว่าตอนที่แกบอกว่า จะเลือกแผนสองอะ ผู้ชนะคือผู้ที่ต้องวางแผนดังนั้นการ วางแผน ชีวิตไม่ เสียหายครับเพราะ ท่านเนี่ยที่ ประเทศไทยเนี่ยท่านคงจะมีความเมตตา กรุณา สูงนะ ก็จะไม่เหมือนหมอฝรั่ง หมอฝรั่งก็จะ ฟอกไต นะอาจจะต้อง ทำอะไรเพราะว่า ไอ อาการมะเร็งตับเนี่ยมัน ก็จะลาม ไปยังอผมมาล่ำลาคุณ ภาคภูมินะผมมา ล่ำลาแฟนไทยรัฐทีวีเนี่ย คือท่านผู้ชมครับอาจจะจะชอบไม่ชอบจะ มองว่าบทบาทการเคลื่อนไหวอะไรต่างๆคุณชูวิทย์ เห็นด้วยไม่เห็นด้วยอย่างไร อันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะแต่เรื่อง ของการรู้จักกันความ ผูกพันกันนั่นแหละ ค่ะ วัยวะ ส
ความเป็นเพื่อนมนุษย์คนรู้จักกัน

คุณชูวิทย์เคยมีรายการตีแสกหน้าทางไทยรัฐทีวีนะ
มาออกรายการกันบ่อยพูดคุยกันบ่อยสัมภาษณ์กันก็บ่อย
พอมาบอกกันอย่างนี้เนี่ยมันจะไม่ใจหายเลยเหรอ

เนี่ยน้องช่างภาพทีมสตูดิโอ
คนในไทยรัฐเนี่ยเคยทำงานร่วมกันมาทั้งนั้น
เพราะว่าไอ อาการ แมลงจับ มันก็จะ มันใจหายกันไป หมดนะ ค่ะ
คุณชูวิทย์บอกว่าที่ต้องไปรักษาตัวที่อังกฤษเนี่ย
คือความจริงที่ไทยก็รักษาได้
แต่ลูกสาวเนี่ยมีสามีเป็นคนอยู่ที่นั่น
แล้วไปอยู่ที่นั่นเนี่ยจะเป็นโรงพยาบาลเป็นโรงพยาบาลเหมือนโรงพยาบาลเล็กนะฮะ
แต่สภาพแวดล้อมเนี่ยมันจะเหมือนกับการรักษาแบบประคับประคอง
จะอยู่อย่างมีความสุข อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ คือมันมันเห็นอะไร
แล้วมันไม่ต้อง คือมันมี ความสุขอะเป็นลักษณะ แบบ บำบัด ประคับประคองอะ ต่อรองได้ มากกว่าถ้าเกิดคุณไม่ มา ทั้งพรรคสวก็จะไม่
ถ้าผลทางวิทยาศาสตร์มันดีมันก็ดีไป แต่ถ้ามันไม่ดีมันจะได้จากไปอย่างมีความสุข ค่ะ
แล้วมีญาติที่นั่นมีลูกสาวที่นั่น ที่เขา คอยดูแล ได้ ผมแถ ลงข่าว เรื่องของว่าที่ นายกรัฐมนตรี
ตอนนี้ในร่างกายเนี่ย ถามว่าทำไมต้องประคับประคองแล้วไปไปฉีดคีโมไปรักษาแบบ ออยู่ใน สถานที่พักฟื้นเล็ก
เพื่อรอเวลาอะไรประมาณอย่างนี้คุณชูวิทย์บอกเพราะมันผ่าไม่ได้แล้วมันตัดไม่ได้แล้วมะเร็งที่ตับ
มีอยู่สี่ก้อน ตามหลักการแพทย์ถ้าโตกว่าห้าเซนติเมตรเนี่ย
ถ้าลุกลามมากกว่านั้นเนี่ย เขาจะไม่ตัด เขาจะตัดออกไม่ได้ ค่ะ
ซึ่งตอนนี้คุณชูวิทย์มีสี่ก้อนก้อนที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยคือ เจ็ดถึงแปด เซนติเมตร
บางก้อนก็ห้าเซนติเมตรเพราะฉะนั้นผ่าออกไม่ได้
นี่ คือสิ่งที่ผมกำลังจะอธิบายใน เวลาสั้นๆ เจตนาครับ นะฮะอ่า ครับ
อาการมะเร็งตับเนี่ยมันก็จะลามไปยังอวัยวะส่วนอื่นๆเมื่อก้อนเนื้อ มันมะเร็งเนี่ยมันใหญ่ขึ้น
มันก็จะไปเบียดอวัยวะอื่นโดยปริยายและถ้ามันอยู่ในช่วงแพร่กระจายอะไรที่อยู่ใกล้กับตับ
อะไรที่อยู่ใกล้กระทับมันก็กระจายไปตรงนั้น

คืออย่างนี้ครับตรงนั้นมันเป็นสถานที่ที่ค่อนข้างเป็นสถานที่เล็กเป็นสถานที่พักฟื้น
และเป็นสถานที่ที่ มันไม่ได้เป็นโรงพยาบาลใหญ่โตไม่ได้มีหมอเก่งกาจ
จริงหมอในเมืองไทยเนี่ยเก่งทั้งนั้น
การรักษาของผมเนี่ยเป็นภาษาที่เขาเรียกว่าการรักษาแบบประคับประคอง
การเป็นมะเร็งตับเนี่ยก็คือก้อนเนื้อ จะมีอยู่ที่ในตัวผมอยู่สี่ก้อน
ก้อนที่ใหญ่ที่สุด เจ็ดถึงแปด เซน
การที่มี เจ็ดถึงแปด เซนหมายความว่าโดยสากลเนี่ยถ้าเกินห้าเซนเนี่ยก็จะผ่าตัดไม่ได้
หมายถึงผ่าตัดเอาก้อนเนื้อออกไม่ได้เพราะว่ามันจะเป็นก้อนที่ใหญ่เกินไปเกินกว่าที่จะผ่าออก
ดังนั้นการรักษาเนี่ยก็จะเป็นการรักษาที่บอกว่าการประคับประคอง
เมื่อสักครู่เห็นภาพตอนที่ยังไปรายงานข่าวให้ไทยรัฐทีวีใช่ไหม

ตอนนั้นยังมีรายการตีแสกหน้าอยู่ทางไทยรัฐทีวีสัก สี่ห้าปีก่อน
นี่นะฮะทุกผู้ชมครับผมก็ถามคุณชูวิทย์ว่าเออในเมื่อมันเป็นลักษณะแบบนี้แล้วเนี่ย
คือทำไมไม่ใช้ช่วงเวลานี้ในการรักษาตัวหรือว่าพักผ่อนหรือ
ทำสุขภาพให้มันแข็งแรงสมบูรณ์
การแฉการออกมาแถลงการออกมาอะไรต่าง
เพราะฉะนั้นถึงต้องไปหาสถานที่เงียบแล้วไปรักษาอยู่ที่เมืองนอก
เหมือนเราคุณชุวิตที่ผมคุยด้วยนะคุยนอกรอบด้วยในรายการด้วย
คุณชุวิตบอกว่า มันเหมือนเหมือนเราอ่านข่าวทุกวัน
เราทำงานเราอ่านข่าวทุกวันถ้าวันหนึ่งเราต้องไม่อ่าน
แล้วดูคนอื่นมารายงานข่าวมาอ่านข่าวให้คนดูคนฟัง
เราก็จะรู้สึกแบบ เราอยากทำ

ให้นั่งอยู่เฉยอยู่ที่บ้านอยู่ที่เมืองไทย
แล้วมันเห็นอะไรที่มันมันพูดไม่ได้มันออกมาไม่ได้เนี่ย
ที่หมอบอกว่าถ้าไม่ประสบความสำเร็จนะ แปดเดือน แกก็ขอไปอยู่ ตรงที่ตรงนั้นเนี่ย ค่ะ อืมแปดเดือน
โรงพยาบาลเล็กที่ต่างประเทศ เห็นธรรมชาติเห็นอะไรที่มันแบบ เงียบสงบสงบ
แต่ถ้าโชคดี แกก็อาจจะได้กลับมา ได้มาพูดมาคุยมาให้สัมภาษณ์ในในรายการเปิดปากกับภาคภูมิอีกอะไรอย่างเงี้ย
ถ้ามีโอกาสก็จะกลับมาแต่ถ้าไม่มีก็ขอลาตรงนี้ก็แล้วกัน
จังหวะที่แกพูดประโยคนี้ขวัญฟังอยู่ดูรายการอยู่ก็สะดุ้งเหมือนกันนะ
บางคนบอกโอ้ยหนีเลยหรือเปล่าอย่างนี้แหมเมื่อวานถูกฟ้องห้าร้อยล้าน

คุณชูวิทย์บอกโอ๊ยผมมียี่สิบเอ็ดคดี
อีกสักคดีก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่ายังไงเนี่ยอาจจะอยู่ไม่ถึง
แต่ไม่ได้หนีเพราะติดคุกมาแล้วเนี่ยสามรอบ
ถ้าผิดอะไรตรงไหนจะต้องมาติดคุกอีก

ไอ้การที่ผมมาพูดอย่างนี้เนี่ย ผมมาล่ำลาคุณ
ล่ำลาท่านผู้ชมไทยรัฐมาล่ำลากับประชาชน
มันก็เป็นสิทธิที่ผมจำเป็นต้องทำ
เพราะผมถือว่ามันเหลือเวลาอยู่น้อยนิด
การเวลาน้อยนิดเนี่ยก็เราพูดกันเสียก่อนนะ

เพราะว่าบางคนยังไม่มีโอกาสเสียด้วยซ้ำ
ดังนั้นวันนี้เนี่ยก็ถือโอกาสอย่างนี้

ถ้าโอกาสหน้าผมมีผมกลับมาอีก

ก็ถือว่าพระเจ้าเนี่ยท่านให้โบนัสผม
คุณชูวิทย์ หวังว่าผมจะได้คุยกับคุณชูวิทย์อีก
ขอบคุณจริงๆที่มาพูดคุยกัน คุณภาคภูมิ

นะฮะอายุเพิ่งหกสิบสองเอง

คนมาเนอะเราแบบเคยคุยเคยสัมภาษณ์เคยอะไรกันมาอยู่กันมาตั้งนาน ผมก็ต้องเอามา

อยากให้แข็งแรงขึ้น

คุณชูวิทย์ก็สัญญาว่ายังถ้าหายก็จะกลับมา

นะฮะ เอา ก่อนละขอบคุณครับ ขอบพระคุณครับ

เดี๋ยวฟังกันก็หลังจบไทยรัฐนิวโชว์
เปิดปากกับภาคภูมิมีให้ดูอีกรอบหนึ่งเต็มค่ะนะฮะ
ดูเต็มอีกรอบนึงเอาอีกเรื่องหนึ่งผมก็ถามคุณ
พี่ชูวิทย์เอาไว้ว่าเออใส่แว่นดำเนี่ยมันคือมันยังไง อ่าค่ะ
พี่ชุวิตบอกไว้ใน รายการ มีเหตุผลอยู่ อยาก รู้อ่า อ่า
ไม่ได้ว่าทำเท่ทำอะไรหรอกมันเป็นเรื่องของสุขภาพ

บอกข้อมูลมันเยอะบางทีก็ต้องหลับตา

เพราะฉะนั้นพอหลับตาพูดเนี่ย

แล้วอาการของโรคมันทำให้ตาขาวของแกออกจะสีเหลืองอะไรอย่างนี้ด้วย
อันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างคือพี่ชูวิทย์เปิดเผยในรายการนะครับ

ด้วยความที่พี่ชุวิตอยากจะบอกทุกคนว่า

ก็เลยก็เลยได้มาเล่ากันผ่านรายการ
เห็นข้อความคุณผู้ชมนะคะในไลฟ์เนี่ยของไทยรัฐนิวโชว์เนี่ย
ส่งข้อความมาให้กำลังใจคุณชูวิทย์เต็มเลย
แล้วก็บอกว่าใจหายเหมือนกัน
บางคนบอกว่าเห็นพี่อุ๋ยกอดคุณชูวิทย์แล้ว
ก็ขอเหมือนกับเป็นอีกหนึ่งพลังส่งให้กอดแทนคนอื่นก็แล้วกัน

ค่ะกอดให้ละ ผมก็เลยอะส่งกำลังใจให้กัน อ้าวส่วน ค่ะ